เรื่องของฝนที่อาจจะตกในหลายพื้นที่

แล้วก็มีบางพื้นที่ที่มีทั้งน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ

เวลาเกิดพายุฝนขับรถขับรางจริงต้องระมัดระวัง
เหตุการณ์ที่จะพาไปดูคือมีทั้งที่โคราชทั้งที่ลำปาง

ขับรถไปตามถนนแล้วปรากฏว่าต้นไม้มันล้มโค้นลงมา

จังหวะนี้ค่ะคือต้นไม้ที่ล้มลงมาเนี่ย
รถกระจกแตกเลยนะพังเสียหายเลยค่ะ
อันนี้ตอนที่ขับรถไปตาม เส้นทางนะคะ อืมค่อยๆ ค่อยๆลุ้นตามกันไปด้วยนะฮะ
เพราะว่าภาพเนี่ยยาวพอสมควรแต่ต้นต้นนี้แหละฮะต้นนี้แหละฮะ
นี่ค่ะโอ้โหเห็นไหมคะกระจกแตกเลย
จุดตรงนี้ค่ะคือถนนสายลำปางห้างฉัดสายเก่า
หรือว่าถนนจามเทวีนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ซึ่งตรงนี้เป็นถนนขาเข้าเมืองลำปาง
ตรงที่จุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันค่ะ
ต้นไม้อยู่ริมถนนล้มมาขวางถนน
แล้วก็จังหวะที่รถเก๋งคันนี้ขับมาถึงคุณผู้ชม
ดูสภาพรถเก๋งสิข้างหน้าเนี่ยโอ้โหมันยับมันเยินไปหมดเลยนะคะ
มูลค่าความเสียหายหลายหมื่นเลย
แล้วเหตุการณ์นี้เจ้าของรถค่ะโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าไร้การเยียวยาจากทางหลวงต้นไม้เนี่ยสูงประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เมตร
ขึ้นไหลทางที่เป็นทางโพรงน้ำไม่มีรากยึดเกาะแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล
ลมเนี่ยไม่แรงแต่ต้นไม้ล้มติดต่อเจ้าหน้าที่ไปแล้วเรื่องก็เงียบ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสอบถามเจ้าของรถคนนี้
ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะเป็นตำรวจค่ะ
ชื่อว่าสิบตำรวจโทกรกฎชัยชนะ เป็นตำรวจที่จังหวัดลำปางนี่แหละ
แล้วต้นไม้นี้เนี่ยเป็นเท่าที่ทราบเนี่ยนะมันเอ็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ไม่มีคนมาตัดไม่มีคนมาตัดแต่งกิ่งอะไรเลย
ช่วงที่เกิดเหตุตัวตำรวจเอง
สิบตำรวจโทรายนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่รถเขาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพมันเสียหายหนักเลย
ตอนแรกดิฉันรายงานว่าก็หลายหมื่นนะ
ก็คิดว่าสามหมื่นสี่หมื่นเจ้าของรถบอก
แต่พอให้อู่รถไปประเมินดูราคามันไม่ใช่ สามสี่ หมื่นคุณผู้ชม

ทีนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะมาเจรจากับทางสิบตำรวจโท
แล้วก็บอกว่าจะช่วยค่าซ่อมประมาณสักหมื่นห้า
ทีนี้หมื่นห้ากับแปดหมื่นมันตัวผู้เสียหายเอง
บอกว่ามันไม่เป็นธรรมก็เลยปฏิเสธไป
เอาเดี๋ยวฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยนะคะ อาจจะเป็นคราวเคาะของเรา ที่ต้นไม้ล้มทับใส่เราก็ไม่ได้ขออะไรมาก
ขอแค่ค่าซ่อมรถแต่ก็ไม่ได้รับ การตอบรับอะไรครับมีตอบรับมาครั้งหนึ่งก็ ตอนที่ประเมินตอนแรกครับที่เขาประเมินยังไม่ได้แกะตัวรถนะฮะ ประเมินประมาณสามถึงสี่หมื่นบาททางหลวงก็ขอบอกขอช่วยแค่หมื่นห้าได้ไหมเราก็บอกโอ้โหรถผมเป็นขนาดนี้ผมก็ไม่ได้ขับไปชนต้นไม้คุณต้นไม้
คุณล้มมาทับของผมเองผมขอแค่ค่าซ่อมรถ ไม่ได้เหรอ นี่ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถาม

ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่ารู้เหตุการณ์นี้แล้ว
หลังจากเกิดเหตุก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแล
อำนวยความสะดวกทั้งในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต่อมาก็มีการพูดคุยมีการเจรจากันอยู่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็ย้ำเตือนด้วยนะคุณผู้ชมยิ่งช่วงนี้เนี่ยบางทีเรื่องของต้นไม้
ก็ต้องดูให้มันมั่นคงแข็งแรงเพราะว่า
เรื่องของฝนฟ้าขนองนี่โอกาสเกิดฝนทั่วประเทศ
วันนี้นี่ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบทั่วประเทศเลยนะคะ
ก็ทุกภาคเลยนะฮะเหนืออีสานกลางตะวันออกภาคใต้
เพราะว่าบ้านเรามีทั้งร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
แล้วก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน

อันนี้เกิดจากฝนและเรื่องของอุบัติเหตุ
ต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกิดจากความเมาด้วยแหละ
โคราชค่ะคุณผู้ชมช่วงตีสองเกิดอุบัติเหตุเป็นกระบะ
ไปชนรั้วอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย
ดูสินี่มันพังเสียหายแล้วทะลุเข้าไปในบริเวณประสาทหินพิมายนะคะ

ใช่ค่ะ ห่วงกำแพงประสาทซึ่งเป็นโบราณสถาน

ใช่ค่ะก็เนี่ยเขาเข้าไปพอพุ่งไปเนี่ยนะไปชนกับต้นมะขาม
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนเจ็บก็คือคนขับรถกระบะ
คือนายรุจิภาตามคอนบุรีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ นะครับ
เขาก็นอนเจ็บอยู่นะแต่ว่ายังคงให้การได้บ้าง

บอกว่าตัวเขาไปดื่มเหล้ากับแฟนสาวไปดื่มเหล้าที่บ้านแฟนสาว
ตอนกำลังขับรถกลับมาถึงตรงนี้มันเป็นทางโค้งด้วย
แล้วตัวของคุณรุจิภาษณ์ก็ขับมาด้วยความเร็ว
รถก็เลยเสียหลักแหกโค้งไปชนกับรั้วอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย

เขาก็ถามเจ้าหน้าที่ผมเป็นอะไรหนักหรือเปล่า
หัวล้างข้างแตกอะไรหนักหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเพิ่งถามเลยอยู่นิ่ง
ถ้าอยู่นิ่งอาจจะเจ็บไม่หนักนะฮะ
แล้วสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เห็นแผลที่หัว
นะครับแล้วก็เหมือนปฐมพยาบาลตรงนั้นทำแผลตรงนั้น
ตัวของคนบาดเจ็บเขาบอกเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บโอ้โหร้องตะโกนใหญ่เลยนะฮะ
ถามเขาว่าเมามาหรือเปล่าพี่เขาก็ยอมรับนะ

โดนข้อหาอะไรบ้างก็โดนข้อหาเมาแล้ว
แล้วขับนะคะขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหาย
ก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ